เรานำเสนอเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่มีความตั้งใจนะครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะพาแฟนของเขาเนี่ย
ขึ้นไปเที่ยวที่ดอยอินถนนเพราะแฟนของเขาอยากไปเที่ยวที่ดอยอินถนน
แต่ปรากฏว่าแฟนผู้หญิงของเขาเสียชีวิตซะก่อน

ดังนั้นจึงเป็นความตั้งใจของผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่จะเอาอัฐิหรือเท่ากระดูกของแฟนไปโปรยที่ยอดดอยอินถนนให้ได้
เรื่องราวนี้ถูกนำเสนอข่าวไปเพราะอะไรคุณ
เขาเดินทางมาตั้งแต่จังหวัดตรัง
เขาเดินเท้าด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข็นรถแบบนี้ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน เป็นปีหนึ่ง
ปีเจ็ดเดือนนะครับเดินเท้ามาพร้อมกับรถเข็น
แล้วก็มีสุนัขอีกสองตัวที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่เขาไปเจอกลางทาง

มีลูกแมวสีดำอีกหนึ่งตัวที่มาเป็นเพื่อนร่วมทางของเขา
คุณคิดดูคนเดินเท้ามาจากตรังเพื่อจะมายอดดอยอินถนน

คุณผู้ชมส่งข้อความมาแบบนั่งฟังข่าวแล้วก็ซึ้ง
บางคนบอกแล้วน้ำตาไหลร้องไห้เลยนะคะ
ครับนี่คือความตั้งใจของนายศักดิ์ชัย
สุพรรณธมาศอายุ สามสิบเก้า ปีชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ซึ่งเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนสาวก่อนหน้านี้ที่จังหวัดตรัง
เคยสัญญงสัญญากับแฟนสาวเพราะแฟนสาวอยากจะไปเที่ยวหลายที่นะครับ
แล้วตัวเขาก็สัญญาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเรามีเงินนะ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปไปเที่ยวกันให้ทั่วประเทศเลย
แล้วก็โดยเฉพาะดอยอินถนนที่เราจะไปสัญญารักกันบนดอยอินถนน
แต่ปรากฏแฟนของเขาเสียชีวิตไปซะก่อนนะครับ
ล่าสุดนายศักดิ์ชัยพร้อมกับสุนัขสองตัวและลูกแมวสีดำอีกหนึ่งตัว
เดินทางเข้าสู่พื้นที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
โดยมีรถกู้ภัยขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตขวงเป่า
อำนวยความสะดวกในการใช้เส้นทาง
แล้วก็นำเสื้อติดแถบสะท้อนแสงมาให้เขาสวมใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นแล้วฮะชาวบ้านชาวช่องจำนวนไม่น้อยเลย
พากันนำอาหารและก็น้ำดื่มรวมถึงอาหารสุนัข
มามอบให้กับนายศักดิ์ชัยเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ยังบริจาคเงินในการช่วยเหลือด้วยนะครับ
ซึ่งระหว่างทางผู้สิทธิ์ข่าวได้ให้คุณศักดิ์ชัยคุยโทรศัพท์
กับพี่สาวของเขาก็คือนางออนภัยสุพรรณธมาศนะครับ
ซึ่งนางออนภัยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิด
พี่น้องคู่นี้ไม่ได้เจอหน้ากันมานานแล้วคุณ

พี่สาวยังอยู่ที่อุดรธานี
และคุณศักดิ์ชัยได้พูดคุยโทรศัพท์
ก็ฝากให้พี่สาวช่วยดูแลพ่อวัย แปดสิบ ปีด้วย

หากผมไม่ตายซะก่อนก็จะกลับไปหาพ่อแน่นอนครับ
ไอ้ยืนยันคำเก่าคือเอาพี่พี่จอคำ

แลพ่อเด้อผมบ่มีปัญญาที่
ดูแลหรอกครับผม ดูแลพี่ดูแลน้องเฮาเอา เออโอ้ขึ้นมาเบิ่งกันยาขึ้นมาเบิ่ง กองใส่กันเนี่ยเป็นยังกันครับ ครับ กระยากระกระ

ก็มันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ได้ได้
พอทีมข่าวของเราถามพี่ศักดิ์ชัยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแฟนเนี่ยนะ
ศักดิ์ชัยก็แบบน้ำตาคลอทุกครั้งเลย
เพราะเขารักมากนะครับรักกันมากแต่ปรากฏว่าแฟนตายซะก่อนนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานายรุ่งสุริยาเชียงชีระ
นายกอบตขวงเป่าอำเภอจอมทอง
นอนพักผ่อนที่ห้องพักรับรองคนไร้ที่พึ่ง
ซึ่งก็มีชาวบ้านบางส่วนนำผ้าปูที่นอน
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตขวงเป่าประเมินว่านายศักดิ์ชัย
ต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่าสองวัน
ถึงจะเดินเท้าขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ
แล้วก็ระหว่างทางก็จะมีชาวบ้านทยอยนำสิ่งของมาบริจาคให้
พร้อมขอถ่ายรูปด้วยตลอดเวลาเลยนะครับ
แต่เบื้องต้นถามว่าแล้วจะเอาอัฐิไปโปรยบนยอดดอยอินถนนได้หรือไม่
เราก็ถามจากทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนนะครับ
ก็ได้รับคำตอบอย่างไม่เป็นทางการมาแบบนี้
เขาบอกว่าตามระเบียบแล้ว
จะไม่อนุญาตให้นำรถเข็นพ่วง
และสองไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตอุทยาน
ส่วนการที่นายศักดิ์ชัยจะนำเท่าอัฐิไปโปรยบนยอดดอยนั้น
ก็ไม่สามารถทำได้ครับเพราะผิดข้อผิดระเบียบเช่นกัน
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคุณศักดิ์ชัยจะขึ้นไป
จะเอาแฟนขึ้นไปนะครับก็สามารถนำโถใส่เท่าอัฐิ
ขึ้นไปเดินเที่ยวบนดอยอินถนนได้แต่ก็ต้องนำโถใส่เท่าอัฐิ
พร้อมอาถิกลับลงมาด้วย

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามานะคะคุณอธิวัฒน์บอกว่า
เป็นกำลังใจให้กับพี่ ศักดิ์ชัยรักแท้มี อยู่จริงครับครับอืม